คุณเนยโชติกานักแสดงสาวสวยชื่อดังเขาแต่งงานจัดงานแต่งงาน
เจ็ดหมื่นกว่าบาทนะวางไว้บนโต๊ะ
แล้วเดินไปนู่นไปนี่ไปถ่ายรูปกลับมาอ้าวกระเป๋าหาย
หายไปแล้วแล้วก็เจ้าของกระเป๋าเนี่ยเป็นเพื่อนของคุณเมพิชชนาธิ

คุณเมพิชนาธิก็เลยมีการโพสต์ข้อความในโลกโซเชียล
ให้ตามหาตัวหน่อยคนที่ก่อเหตุนี้นะคะ
สุดท้ายเนี่ยเจอแล้วนะตำรวจเขาจับได้นะคะ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยคนนี้

คือเป็นตำรวจบอกว่าเป็นลักษณะเหมือนกับ

เขารักชายรักชายนะแล้วเขาก็ชอบแบบไปตีสนิทกับดาราเนี่ย
แล้วก็ฉวยจังหวะแบบนี้ขโมยของ

เนี่ยค่ะตำรวจนครบาลลุมพินีจับกลุ่มนายธนสารเลิศไกร
แล้วก็มีบัตรเครดิตอะไรอยู่เต็มเลยในกระเป๋า
จับได้ที่บริเวณหน้าศูนย์การค้าแห่งหนึ่งแถวเอกมัย
ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยเขาแฝงตัวไปร่วมงานแต่งงานของคุณเนย

คือพอเป็นงานแต่งงานคนดังเนี่ยคนมันก็เยอะนะ

แล้วก็ไปหยิบกระเป๋าของนางสาวปนีดาประเสริฐลำ
เป็นเพื่อนสนิทของคุณเมพิชชนาสาขากร
คือวางเอาไว้บนโต๊ะตอนที่ไปร่วมงานแต่งงาน

อยู่ดีกระเป๋าหายโดนแต่คนนี้หยิบไป

ว่าก่อนเกิดเหตุตัวเองก็ไปร่วมงาน
ก็นำกระเป๋าถือใบนี้วางไว้บนโต๊ะกลมภายในงาน
แล้วก็ลุกขึ้นไปเมาส์มอยไปทักทายพูดคุยกับเพื่อนตามปกติ

แล้วก็ในกระเป๋ามีบัตรประชาชนมีบัตรเครดิต

ก็เลยไปติดต่อพนักงานของโรงแรม

แล้วปรากฏว่ามันเห็นภาพชัดเลยคุณผู้ชม
หลังจากเห็นภาพผู้ชายคนที่ก่อเหตุชัดเนี่ยคุณเมพิชชนาธิ์

จะจับกลุ่มมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ
พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้เป็นแบบนี้คุณผู้ชม

ไปขอถ่ายรูปดาราตามงานเลี้ยงต่าง
ดาราเขาก็ต้องถ่ายรูปงานเขาก็

พี่มิ้วเคยมีโมเมนต์แบบนี้ไหม
ถึงเวลาแบบมีคนมาตีสนิทอย่างนี้

แต่บางทีเหมือนสนิทกับเรามาคุยเป็นแบบเหมือนสนิทอะไรแบบนี้
มีดาราเขาก็เจอบ่อย
แล้วก็พอถ่ายรูปคู่แล้วเนี่ยมักจะเอาไปอ้างไง
มีลูกคู่กันแล้วเป็นเพื่อนกันสนิทกันเนี่ยเขาทำแบบนี้แหละค่ะ
แล้วก็ไปตามงานเลี้ยงแบบนี้อยู่บ่อย
ต้องบอกเลยว่านามสกุลของเขาเนี่ย
มันไปพ้องกับนามสกุลนักธุรกิจชื่อดังของเมืองไทย
คนก็เลยคิดว่าอ๋อเขาต้องเป็นไฮโซเป็นอะไรสักอย่างแน่เลย

นึกออกไหมนามสกุลไปพ้องกับนักธุรกิจ

ดูน่าเชื่อถือดู เป็นเพื่อนของคนนั้นคนนี้หรือเปล่านี้อะไรแบบ นี้
มากกลายเป็นมากกว่ารักและเป็นรูปคู่คุณพลอย

สุดท้ายคุณผู้ชมไปตรวจสอบประวัติอาทยากร

ข้อหารักทรัพย์สินค้าแบรนด์เนมภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดังแถว
เจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อหาละค่ะลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
แล้วก็นำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวน
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ